คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมพาไปดูเรื่องของไอเดีย
ที่เขาสร้างรายได้ด้วยการจับแมลงชนิดหนึ่ง
แมลงชนิดนี้พูดไปคุณผู้ชมอาจจะงง
แต่ว่าบางท่านอาจจะรู้จักก็คือแมงกระชอน

เขามีวิธีการเรื่องของการจับแมงกระชอนเนี่ยนะครับ
มีการไปอัพโหลดเสียงแมงกระชอนจากในยูทูป
แล้วก็มาเปิดล่อให้มันมาหล่นลงไปในกระมัง

เพราะว่ามันเก็บไว้ได้เยอะจริงเลยทีเดียวครับ

เสร็จปั๊บเอาหลอดไฟทาบเอาไว้
แมลงที่ไหนก็ต้องแพ้ด้วยแสงไฟทั้งนั้นแหละ

นี่แล้วที่สำคัญใส่น้ำลงไป

เสียงที่เปิดไม่ใช่เสียงเพลงนะครับ
แต่ว่าเป็นเสียงของแมงกระชอนที่โหลดมาจากในยูทูป
เอามาล่อแมงกระชอนเองด้วย

พอได้ยินเสียงของเจ้าแมงกระชอน

บรรดาแมงกระชอนก็วิ่งเข้ามาหาบินเข้ามาหา
แล้วก็ตกแบะตกแบะ
ลงไปในบ่อกระมังที่เขาเตรียมเอาไว้

นี่แหละครับเป็นฝีมือของนางไลสมนึกนะครับ
เป็นชาวตำบลอู่โลกอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์
บอกว่าลงทุนซื้ออุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
มาห้าชุดในราคากว่าสามหมื่นบาท

ก็มีทั้งเครื่องขยายเสียงลำโพงฮอน สองถึงสาม ตัว
เครื่องเล่นเสียงเครื่องมือถือแล้วก็การโหลด

แล้วก็โหลดเสียงเพลงไม่ใช่เสียงเพลงสิขออภัย

กระมังเนี่ยต้องสำคัญมากไม่มีกระมังจับแมลงไม่ได้นะจ๊ะคุณ

แล้วก็ได้มาโอ้โหเพียบเลย
คุณเขาจับได้หนึ่งวันหนึ่งหลายกิโลไหม ใช่แล้วครับวันหนึ่งเนี่ยได้วันละ
กว่า แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ กิโลกรัมขึ้นไป

เดี๋ยวไม่ต้องละลายน้ำแม่น้ำ

หมายเลขโทรศัพท์โทรไปได้เลยนะครับ